นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับมีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางตอนเหนือของประเทศ
ที่พบว่ากระแสลมแรงมีการพัดน้ำตกไหลย้อนกลับขึ้นไปบนต้นทางครับ
นี่คือคลิปวิดีโอที่สามารถบันทึกวินาทีขณะที่ลมกระโชกแรงนะครับบริเวณหมู่เกาะแฟโร
ทำให้ทานน้ำตกที่ตั้งอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงถูกลมพัด
กระแสน้ำไหลย้อนกลับขึ้นไปบนต้นทางแทนครับ
โดยเจ้าของคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับได้อัพโหลดคลิปนี้บนเฟซบุ๊คส่วนตัว
ซึ่งนับจนถึงตอนนี้มีผู้กดเข้าไปรับชมความตื่นตาตื่นใจกับเหตุการณ์นี้จำนวนมากครับ
และมีการเผยแพร่ต่อในสังคมออนไลน์แล้วเป็นวงกว้าง
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่แม่น้ำคินเดนของอังกฤษเมื่อปีก่อนครับ
ขณะที่นายเดวิดคาเมรอนนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ
ก็เดินทางลงพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมในมณฑลคัมเรียทางตอนเหนือของประเทศเมื่อวานนี้
เพื่อติดตามสถานการณ์และภาพรวมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุทธกภัยในพื้นที่ดังกล่าว
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากปัญหาน้ำท่วม
จนทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงและน้ำท่วมฉับพลัน
โดยผู้นำอังกฤษเปิดเผยหลังเข้าเยี่ยมครอบครัวหนึ่งที่ได้รับผลกระทบระบุว่า
อุทธกภัยที่เกิดขึ้นครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัว
แม้ว่าไม่ได้เกิดเป็นครั้งแรกดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่รัฐบาล
จะวางระบบป้องกันน้ำท่วมเอาไว้อย่างเต็มที่
แต่เห็นได้ชัดว่าในครั้งนี้ไม่สามารถจะรองรับได้อย่างเพียงพอ
เพราะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักวัดปริมาณได้สูงถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมหลายพื้นที่ของสหราชอาณาจักรในตอนนี้
ประชาชนหลายพันคนต้องอพยพออกจากเคหสถานออกไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว
ทางถูกตัดขาดและจมอยู่ใต้น้ำ
ขณะเดียวกันบ้านเรือนของประชาชนในมณฑลคัมเรียและมณฑลแลนคาเซีย
กว่า สี่แสนสามหมื่น หลังไม่มีไฟฟ้าใช้
โดยล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว สอง คน จำนวนนี้เป็นชาวอังกฤษ หนึ่ง คน และชาวไอร์แลนด์อีก หนึ่ง คนครับ
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทหารส่วนที่กำลังการเร่งทำงานแข่งกับเวลา
เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
และบางส่วนยังคงติดค้างอยู่ภายในบ้านเรือนอย่างเต็มที่ครับ
ทำกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักบ่อยครั้งขึ้นในบางพื้นที่ของประเทศ
ภายหลังจากที่เคยเกิดเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่มาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และปี สองพันห้า